ที่สองไม่ได้มาผิดเวทีใช่ไหมครับพี่มาร์คครับ
ไม่น่าจะผิดเวทีแต่ คำถามคือ ใช่ใช่ไหมคะ
ก็เคย เคยมีเพื่อนนะครับมีเพื่อน ตกใจ

ก็คือจริงนะเนี่ยเมื่อกี้นี้น้องเขาหนึ่งนาทียกให้พี่ใช่ไหม เป็นทั้งหมดสาม ใช่ ไม่ได้

พี่มาค่ะทุกคนเท่าเทียมกันค่ะ

เรื่องนี้นะจริงเราก็ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไร
เพราะประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ได้มี ปัญหาเรื่องนี้นะครับ
ไม่เหมือนหลาย ๆ ประเทศที่เขามีบางศาสนาเขาจะกีดกันเรื่องเพศนี้
แต่บ้านเรานี่นะผมมองว่า อันนี้เราไม่ควรจะยกขึ้นมาเป็นประเด็นระดับชาตินะ
ผมคิดว่านะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างจะมีเสรีอยู่แล้ว
ในเรื่องยิ่งเป็นเรื่องเพศที่สามนี่นะครับ
เราจะเห็นว่ามีหลายคนที่เป็นเพศที่สามแล้วเขาประสบความสำเร็จในชีวิต
เป็นคนมีชื่อเสียงมีเงินมีทองแล้วก็ยังทำได้ดีกว่าคนที่เป็นเพศปกติอีกนะครับ
ฉะนั้นผมเลยมองว่าไม่น่าจะเป็นประเด็นหลัก
แต่จริงแล้วจะว่าไปเราก็เน้นอยู่แล้วนะครับคือ
พรรคผมนี่คือจะเน้นเรื่องของว่าหนึ่งเราจะปราบโกง

ต่อมาก็ปฏิรูปราชการสร้างงานสร้างอาชีพ
แล้วก็คืนความเป็นธรรมให้กับสังคม

ผมมองว่าไม่ว่าจะเพศอะไรก็แล้วแต่นะ

บ้านเราปัญหาใหญ่สุดคือความเท่าเทียม

มันแยกตอนนี้คือความเท่าเทียมมันเกิดจากความจนความรวย
มันไม่ได้เรื่องของเพศหญิงจะถูกรังแก่
เพศที่สามจะถูกรังแกหรือเพศชายได้ได้เปรียบไม่ใช่
วันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเรานะครับ
ก็คือว่าคนจนจะโดนรังแกมากกว่า

แต่ว่านั้นในเมื่อในเมื่อเป็นเพศที่สามไม่เป็นไรครับ

แต่เราอย่าไปยกระดับนะครับ
อาจจะ ช่วยผลักดันนโยบายคือหนึ่ง

คุ้มครองได้แต่จะไม่ยกระดับนะ

คือไปยกระดับให้โจรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับนะถึงบอกว่า

โอเคทุกวันนี้เราไม่เคยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้ว

เพราะจริงคนที่มีเพศนี้

มันจะกลายเป็นสร้างสร้างปัญหาแทนนะครับ
ฉะนั้นผมเลยมองว่าก็ปล่อยเขาแบบนี้แหละครับ

เช่น บางครั้งนี่คนที่อยากใช้ชีวิตร่วมกัน

นะเป็นเรื่องหลังจากที่เขาตายไปแล้วญาติพี่น้องไม่ต้องมาแย่งสมบัติกันครับ

อาจจะช่วยผลักดันบางเรื่องได้แต่ไม่ยกระดับครับ